มีห้องหนึ่งอยู่กันเป็นครอบครัวเขาก็นั่งล้อมวงกินหมูกระทะกันอยู่
แล้วเดินออกมาที่วงหมูกระทะชักปืนขึ้นมายิงใส่วงเนี่ยนะฮะ
เขาเจ็บไปอีกคนนึงปมเหตุเบื้องต้นคาดว่าเป็นเรื่องหึงหวงนะครับ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะในที่เกิดเหตุครับ

คนก่อเหตุอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่ยิงเสร็จไปแล้วด้วยนะครับ
แล้วก่อนที่จะวิ่งหนีไปนะอันนี้เป็นตอน ที่ ห้องเช่าของครอบครัวสุอะไรนะ สุนัน สุนัน
ครอบครัวนี้เนี่ยนั่งล้อมวงกินหมูกระทะกันอยู่
คือมีเสียงปืนในห้องไปแล้วนะฮะแล้วเดินออกมาเนี่ยชักปืนมายิง
เห็นไหมฮะยิงใส่วงไปสามนัด
ความจริงเล็งใส่ ผู้หญิงที่อยู่ในวงด้วยนะครับ
แต่ว่าปืนมันกระสุนมันไม่ออก

คนอื่นก็พยายามไปจับตัวมือยิง
แต่ดูครับแรงเยอะเหลือเกิน

แต่เขาก็ไม่ได้ยิงอะไรใครต่อนะ ค่ะ

ซึ่งในห้องของเขาเนี่ยมีแฟนสาวเขาอยู่ที่ถูกยิงไปแล้วนะฮะ

ก่อนที่คนก่อเหตุเนี่ยจะปีนหน้าต่างหลังห้อง
แล้วก็หลบหนีไป
ฝั่งตรงนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายแล้วครับ ตอนนั้นเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มีคนเจ็บอยู่ในห้องแต่ว่าเขาก็
เอารถออกแล้วก็ช่วยคนเจ็บที่กลางวงหมูกระทะเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล

พื้นที่ห้องเช่าตรงนี้อยู่ที่หมู่สามตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะครับ
หลังจากเกิดเหตุตรงนี้นะฮะ
พอได้รับแจ้งตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าในห้องของมือยิงเนี่ย
มีคนบาดเจ็บสาหัสอยู่คนหนึ่งชื่อนางสาวจินตนาสร้อยจิตอายุยี่สิบห้าปี
เป็นแฟนสาวของคนก่อเหตุ
สภาพก็คือถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดกระสุนเข้าศีรษะหนึ่งนัด
จมกองเลือดอยู่ในห้องนะครับ
คนเจ็บอีกคนนึงก็คือคนที่ท่านเห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ผู้ชายเสื้อน้ำเงินที่นั่งอยู่กลางวงหมูกระทะ
ชื่อนายสุริยศักดิ์มั่งมีอายุห้าสิบสองปี
ปืนกระบอกเดียวกันเลยนะครับจุดสามแปดนะครับกระสุนเข้าหน้าท้องหนึ่งนัดชายโครงซ้ายหนึ่งนัด
คนก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึงนะฮะ
เดี๋ยวภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงท้ายเนี่ยจะเห็นตอนที่อุ้มพยุงเขาขึ้นรถกระบะ

ส่วนคนก่อเหตุคนที่เป็นมือปืนมือยิงนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อนายสุนันเผ่าผาสุกอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวสปปลาว
เป็นแฟนนุ่มของนางสาวจินตนาที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่ในห้อง
พยานทั้งหลักฐานในกล้องวงจรปิดมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาก่อเหตุยังไงบ้าง
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนลูกโม่ตกอยู่ในห้องหนึ่งกระบอกนะครับ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่านี่ยังไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะเนี่ย
ว่าเกิดจากอะไร มาลงมือไล่ยิงเขาทำไม เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องหึงหวงหรือเปล่า
แล้วคนก่อเหตุหลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ ได้คุยกับภรรยาของนายสุริยศักดิ์นะฮะ
ชื่อ คุณนุ้ยมั่งมีนะฮะ อายุห้าสิบสามปีนะครับ ภรรยาของคนเจ็บที่อยู่ในวงหมูกระทะนะฮะ
เธอบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยพักอยู่ห้องติดกัน นะ คนก่อเหตุเขาอยู่กับแฟนเขาสองคน ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยนะครับ
ส่วนสามีที่ถูกยิงตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะ ขณะที่แฟนของมือยิง อาการยังโคม่า
สาเหตุนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ก็อยู่ดีไม่มีไม่มีเรื่องแบบหมางใจ
ไม่มีไม่เคยแบบทะเลาะกันไม่เคยผิดใจกันไม่มี

รู้จักมันไหม ก็อยู่ห้องติดกันก็คุยเล่นอะไรกันปกติ

เพิ่งได้กัน ไม่มีลูกด้วยกันเนาะ อืม ไม่มี

มันยิงแบบไม่รู้สาเหตุนี่แหละ อืม
ถ้าจับได้ก็จะถามมันอยู่ว่าจะยิงแม่ทำไม

ลูกชายของคนเจ็บก็อยู่ในวงหมูกระทะนะครับทุกผู้ชมครับ
เกียรติศักดิ์มั่งมีนะฮะอายุยี่สิบสามนะครับ

น่าจะมาจากเรื่องหึงหวงนะ
เพราะว่าคนยิงเนี่ยเขาอยู่กับแฟนเขา
มาอยู่ที่นี่เนี่ยไม่ถึงปี

จะชอบมีเรื่องกับแฟนเกี่ยวกับเรื่องความหึงหวงอยู่ตลอดแต่
ยืนยันว่าพ่อของเขาที่คนเจ็บเดินออกมายิงอะหลังจากยิง
แฟนตัวเองในห้องเนี่ย ไม่เกี่ยวเลยนะ คือพ่อไม่เคยไปเกี่ยว
ข้องอะไรกับแฟนของเขาเลยแฟนของมือยิงเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็น
หึงหวงเนี่ยไม่รู้เขาหึงหวงอะไรกันเองแต่ไม่เกี่ยวข้องกับ

เขาเดินเข้ามาแล้วเขาไปเข้าห้องเนี่ยครับ ครับแล้วเขาก็ออกมายิง เออเดินไปที่เข้าห้องผู้หญิงเลย ห้องนี้คือห้องเขาเองใช่ไหม
ได้ภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุ
ระหว่างคนที่ห้องเช่าตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ
กำลังนั่งล้อมวงกินหมูกระทะกันอยู่นี่ผู้ก่อเหตุ
ซ้อนจักรยานยนต์ ของเพื่อน มาส่งที่ห้องพัก
แล้วก็เดินจ้ำอ้าว เข้าห้องพักตัวเองไปเลย
ส่วนทางนี้ห้องนี้พ่อแม่ลูก เพื่อนเขาก็ล้อมวงเห็นไหมฮะ
ล้อมวงนั่งกินหมูกระทะกันอยู่ ส่วนคนก่อเหตุนายสุนัน
เดินผ่านเขาแล้วก็เปิดประตูเข้าห้องตัวเองไป
ก็เข้าห้องไปพักหนึ่งฮะ ทำท่าเหมือนมีปากเสียงอะไรกัน
เขาเดินออกมารอบนึงนะฮะ เดินไปห้องเพื่อนเขา
ห้องเพื่อนอยู่แถวนั้น นี่แฟนเขาก็ โผล่หน้าออกมาทางประตู ค่ะ
แล้วก็เดินกลับเข้าไป ส่วนวงนี้เขาก็เขาเป็นอีกห้องหนึ่งนะ
เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับห้องนู้นนะเขาก็นั่งล้อมวงกินหมูกระทะกันต่อ
แล้วสักพักนึงเนี่ย นายสุนันก็จะเดินกลับไปที่ห้องตัวเอง
ทางฝั่งนี้เขาก็ยังกินหมูกระทะกันอยู่ นี่ฮะ
นายสุนันท์ก็เดินกลับเข้าไปที่ห้องตัวเอง ซึ่งตรงนี้นี่แหละ
อีกแป๊บเดียวเนี่ยจะมีเสียงดังปั้งออกมา
นี่ เขาก็หันไปมองกัน เอ๊ะปั้งนี่แล้วมีอีกปั้งหนึ่งแล้วเดินออกมาจากห้องตัวเองนี่ ค่ะ
ชักปืนมายิงใส่เขาสามนัดกลางวงนะฮะ ใช่ค่ะ

ซึ่งภรรยาที่นั่งหันหลังอยู่เห็นไหมฮะชุดขาวดำที่เดินเข้าไปเนี่ย
พยายามจะไปช่วยจับเนี่ย บอกว่าความจริงมือยิงเนี่ย
เล็งปืนมาที่เธอด้วยนะ โชคดีมันขัดลำกล้องกระสุนมันไม่ออกฮะ
แต่ว่ายิงต่อเนี่ยโดนสามีเนี่ยฮะ แล้วเขาพยายามช่วยกันลุมจับเห็นไหมฮะ
แล้วเข้าไปห้องตัวเอง ซึ่งตอนนั้นผู้คนตรงวงหมูกระทะ
แล้วก็ห้องเช่าตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่าในห้องนั้นน่ะเนี่ย
ก็ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่ในห้อง
เขาก็รีบมาช่วยคุณสุริยศักดิ์ พาขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
ชุดละมุนวุ่นวายเลยตอนนี้เห็นไหมฮะ
เพราะกระสุนนี่เข้าหน้าท้องนัดหนึ่งเข้าชายโครงซ้ายนัดหนึ่งนะฮะ ค่ะ

พาไปขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล

แล้วเขาก็โทรแจ้งตำรวจกัน เพราะแน่นอนว่าคนก่อเหตุเนี่ย
เข้าไปในห้องตัวเอง พอตำรวจมาถึงเนี่ยนะฮะ เข้าไปตรวจ
สอบในห้องเนี่ยไม่เจอนายสุนันมือยิงแล้ว แต่เจอแฟนสาวของ
เขาก็คือนางสาวจินตนาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสอยู่ในห้อง ในสภาพ
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดเข้าศีรษะไปนัดหนึ่ง
เนี่ยตอนที่เนี่ยเห็นไหมฮะแฟนเขาก็พยายามเปิดประตูออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือ
ทางนี้เขาก็ชุลมุนวุ่นวายกันรถออกไปแล้วไปส่งอีกคนนึงที่
บาดเจ็บนี่ทางนี้ก็เห็นแล้วว่ามีคนถูกยิงอยู่ในห้อง แต่ตัว
คนก่อเหตุเนี่ยไปแล้วนะฮะ คือนางสาวจินตนาเนี่ยรวบรวมแรงเท่า
ที่มีอยู่อะ ถูกยิงเข้าศีรษะนะครับ คลานมาเปิดประตูเพื่อขอความ
ช่วยเหลือในสภาพแบบเจ็บหนักแล้ว ถึงขั้นนี้ฮะ นั่งเอาหัวพิง
ประตูไว้เลยฮะ เขาก็รีบเรียกรถพยาบาลมารับกัน ตอนนี้อาการยัง
สาหัสนะฮะเป็นตายเท่ากัน คุณแซคนัทวินที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
นะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะตำรวจก็มา ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยออก
ทางประตูด้านหลังห้อง ประตูหรือหน้าต่างเนี่ยมันมีช่องอยู่แล้ว
ปีนหนีแล้วก็ออกไปเลย คุณแซคนัทวิน ลงพื้นที่ไปได้คุย
กับเจ้าของ ห้องเช่าห้องพักตรงนี้นะครับ ได้พาไปดูห้องพัก
ของผู้ต้องหานะครับ ซึ่งยิงแฟนบาดเจ็บสาหัสอยู่ในห้อง
ด้วยร่องรอยเลือดของคนเจ็บยังอยู่ในห้องนะครับ นี่ฮะห้องนี้
นะฮะ แล้วพอเข้าไปเนี่ยถ้าไปดูด้านหลังจะมีประตู ประตู
หลังห้องเนี่ย มันจะมีกำแพง แล้วมีผ้าใบขึงกั้นเอาไว้
นายสุนันเนี่ยพอยิงที่วงหมูกระทะแล้ววิ่งเข้ามาในห้อง
เนี่ยคงจะเปิดประตูหลังห้องแล้วก็ปีนออกทางกำแพงด้าน
หลังแล้วก็หลบหนีไป เราก็ไปสำรวจด้านหลังห้องพักนะครับ
เป็นป่ารกร้างเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ
วานนะ ช่วงเย็นๆค่ำๆ ตำรวจมาถึงก็ปิดล้อมกันอยู่นานนะ
ครับเพราะเชื่อว่าคงหลบซ่อนอยู่ที่ป่าข้างหลังด้านนี้แถว
นี้นี่แหละ นะไม่น่าจะหนีไปไหนได้ไกล แต่ตอนนี้ยังไม่เจอตัว
นะ นายสุนันท์นี่เป็นชาวสปปลาวนะครับมาทำงานแล้วก็พัก
อยู่ที่แถวนี้ได้อยู่สักสี่ห้าปีแล้วนะฮะแต่ห้องเช่าตรงนี้
บอกเพิ่งมาอยู่ได้สักปีหนึ่งกับแฟนเขาปกติเป็นคนเงียบนะ
ที่ผ่านมาตอนที่อยู่กับแฟนเนี่ยชาวห้องเช่าบอกว่าเขาจะ
ทะเลาะกันตลอด เขาทะเลาะกับแฟนตลอดฝ่ายชายนี่หึงหวงขี้

ก็เป็นคนเงียบๆนะไม่พูดไม่จาก็ทำงานก็คือ ครับ เขามีทะเลาะ
กันบ้างไหม มีฮะมีเรื่องหึงหวงที่ทราบกันนะครับมีทั้งนั้น ผู้ชาย ใครห่วงใครยังไงครับ
เสียงดังปลานู่นปลานี่กันในห้องเท่านั้นเอง ครับ พอก่อเหตุแล้วเขาได้ติดต่อมา

ยังฮะยังไม่ไม่ได้เพราะว่าอืม

อ่ายังหลบหนีอยู่นะฮะตำรวจ
กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อขอสารอนุมัติหมายจับ
ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ

โอ้โห แต่ฝั่งของคนเจ็บก็คือคุณสุริยศักดิ์เนี่ยครอบครัวเขายืนยันว่าไม่เกี่ยวนะ ค่ะ
เขาไม่เคยคุยกับแฟนสาวของนายสุนันด้วยซ้ำ
ไม่รู้อาจจะหึงหวงแล้ว บันดาลโทษะอารมณ์ขึ้นหรือโมโหฉุนเฉียวอะไรยังไง